ปัญหายาเสพติดถือว่าเป็นเรื่องที่รัฐบาลอินโดนีเซียให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ
ถึงขั้นประกาศสงครามแต่ว่าโทษที่รุนแรงถึงขั้นประหารชีวิต
แล้วก็ยังมีผู้เกี่ยวข้องจำนวนมากถูกคุมขัง
ก็ทำให้หลายฝ่ายกังวลนะครับว่านี่อาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกจุด
และรัฐบาลควรจะให้ความสำคัญกับการบำบัดผู้ติดยาเสพติดมากกว่านี้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ขนาดใหญ่ที่เห็นอยู่นี้จะถูกเติมน้ำจนเกือบเต็ม
ก่อนจะจุดไฟและฉีกสมุนไพรลงไป
นี่เป็นภาพที่หลายคนเห็นเป็นประจำในจังหวัดชวากลางของอินโดนีเซีย
แต่นี่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของการปรุงอาหาร
แต่เป็นวิธีบำบัดผู้ติดยาเสพติดตามแบบฉบับของคนท้องถิ่น
ซึ่งแต่ละครั้งผู้ถูกบำบัดสองคน
จะลงไปแช่น้ำร้อนผสมสมุนไพรในเตานี้ประมาณ ยี่สิบ นาที
โดยระหว่างการแช่จะมีการสวดขอพรด้วย
บำบัดนี้ดูแลโดยนักการศาสนาท้องถิ่น
โดยการบำบัดทุกขั้นตอนผู้ถูกบำบัดไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
เนื่องจากศูนย์นี้ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาล
นักการศาสนาผู้ดูแลบอกว่าการบำบัดอาศัยความศรัทธาและจิตใจ
ซึ่งจะช่วยฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด
แม้จะไม่เห็นผลทันทีแต่ก็จะดีขึ้นทีละน้อย

เช่นเดียวกับผู้ติดยาเสพติดคนหนึ่งที่ยืนยันว่า
ช่วงเวลาสองสัปดาห์ในการบำบัดภายในศูนย์
ทำให้ชีวิตเขาเริ่มเป็นปกติแล้ว
หลังอยู่ภาวะติดยาเสพติดมานานถึง หก ปี
รัฐบาลอินโดนีเซียประเมินว่ามีผู้ติดยาเสพติด
ในอินโดนีเซียราว หก ล้านคน
จากประชากรทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ล้านคน

มีเพียงไม่ถึงร้อยละหนึ่งที่ได้รับการบำบัด
ในปีนี้รัฐบาลอินโดนีเซียจัดสรรงบประมาณกว่า สองร้อยสามสิบ ล้านบาท
สำหรับบำบัดผู้ติดยาเสพติดได้ราว หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
ส่วนงบประมาณในปีหน้าอาจลดลงเหลือ เก้าพัน คนเท่านั้น
ซึ่งรัฐมนตรีสวัสดิการสังคมของอินโดนีเซียก็ยอมรับว่า
งบประมาณรัฐบาลยังไม่เพียงพอ
ยอมรับว่างบประมาณสำหรับบำบัดผู้ติดยาเสพติดไม่เพียงพอ
นั่นเป็นเหตุผลที่เราพยายามหาเงินสนับสนุน
เพื่อเพิ่มจำนวนผู้เข้ารับการบำบัดให้มากขึ้น
รัฐบาลอินโดนีเซียภายใต้การนำของนายโจโควิโดโด
กำลังเดินหน้าทำสงครามกับยาเสพติด
โดยมองว่ายาเสพติดเป็นหนึ่งในสามอาชญากรรมที่มีความรุนแรง
ไม่ต่างจากการค้ามนุษย์และค้าของเถื่อน
ซึ่งโทษสูงสุดของการค้ายาเสพติดคือการประหารชีวิต
กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ทั้งในประเทศและระดับนานาชาติมาแล้ว
ขณะเดียวกันในตอนนี้ก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด

ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่นักสิทธิมนุษยชนกังวลอย่างมาก
แอนเวสฮาโซโนนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนบอกว่า
ในตอนนี้รัฐบาลเดินหน้าสร้างห้องขัง
แต่ในความเป็นจริงอินโดนีเซียควรเร่งสร้างศูนย์บำบัดผู้ติดยาเสพติดมากกว่า
เพราะสิ่งที่รั ฐบาลควรทำ คือ การให้ ทาง เลือก มากกว่าจับ ผู้ติดยาเสพติดเข้า คุก This alternative, this solution to people who are caught using drugs.
แต่โฆษกรัฐบาลอินโดนีเซียก็ยืนยันว่า
การประกาศสงครามกับยาเสพติด
ดำเนินการควบคู่ไปทั้งการจับกลุ่มผู้ค้าและบำบัดผู้เสพ
โดยยอมรับว่ากระบวนการบำบัดเพิ่งถูกบรรจุในกฎหมายเมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
และอาจจะต้องใช้เวลากว่าผู้ที่ผ่านการบำบัดจะเพิ่มขึ้นจนเป็นที่น่าพอใจ